ที่เคยทำให้คุณหลงรักผ่านฟิล์มภาพยนตร์
Remaster คมชัดสู่หน้าจอไทยรัฐทีวี
วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม เมษายนนี้

ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง